ปีที่ผ่านมา พอหลังจากเซอร์ไปเนี่ย
ทำไมอะไรอะไรมันแย่ไปหมดวะพี่
ที่จะเป็นสโมสรอันดับหนึ่งของโลก
แต่ทั้งหมดทั้งมวลส่วนตัวเนี่ยผมมองว่า

บทจะแพ้อย่างหมาก็แพ้ง่ายๆ

ไม่ควรไปนั่งเผานักเตะว่าโอ้ซ้อมไม่ดีเลยไม่ให้
รู้สึกว่าเขาอาจจะซึมซับระบบของวิธีการทำงานแบบเป๊ปมา

ต่อให้ผมมึงเหมือนกัน แต่ไม่ได้แปลว่ามึงจะทำแบบเป๊ปได้ อืม
บารมีไม่ถึง แต่ใช้วิธีการเดียวกัน ปัญหาก็จะเป็นแบบนี้อืมอืม
และก็ไม่เข้าใจว่าสุดท้ายจริงๆทำไมนักเตะที่เรามองว่า
น่าจะไปได้ อิกบาล ฟานเดอเบก
ดูทรงมันก็น่าจะพอไปได้เปล่าวะ
เพราะติดปัญหาบาดเจ็บใดๆก็ตามไม่ได้

สวัสดีครับผม

คือนี่ไม่ใช่ไอเด็กกระโปงกระโหลกกะลาที่ไหน นะ อ่าอ่า
บางคนก็คิดว่าแบบเวลาอยู่กองคิดว่าน้าไฟหรือเปล่า
เออ ไม่ใช่นี่ระดับผู้บริหารนะเว้ย เฮ้ย เออ อ่า

สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผอสวัสดีครับ

ครับพูดแล้วก็สะเทือนใจ

อแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนคอนเซปต์ใหม่เลย
เราจะไปลงลึกรายละเอียดเรื่องของความสำคัญในแต่ละแมตช์

จริงเนี่ยมันใช้คำว่าไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาเฉพาะช่วงนี้

มันเป็นมรสุมมาก็ใช้คำว่าร่วม สิบ ปีตั้งแต่ยุค
หมดเซอร์อเล็กซ์เฟอร์ กูสัน ใช่ไหม หมดเซอร์หมดเซอร์กับพี่ จ

ยุคที่เริ่มจะรุ่งเรืองคือคันโตนาเพิ่ง comeback แมตช์แรกที่ผมเห็น
แต่สิบปีที่ผ่านมาคือผมรู้สึกเหมือนกันพี่แจ็คว่า อืม
พอหลังจากเซอร์ไปเนี่ยทำไมอะไรอะไรมันแย่ไปหมดวะพี่
ถ้าเอาในมุมมองของผมที่มองจากคนนอก
ที่จะเป็นสโมสรอันดับหนึ่งของโลก
แบบไม่น่าเกลียดเลยอ่าเรื่องประวัติศาสตร์ตัวนักเตะ

คุณผู้ชม ประวัติศาสตร์เอาโอเค ประวัติศาสตร์ยังไงมันก็ยังคงอยู่ เพียงแต่ว่าเรื่องของตัวนักเตะเองเนี่ยอ๋อใช่ใช่ใช่
บางคนเป็นเด็กเยาวชน บางคนซื้อมาในราคาที่ถูก แล้วประสบความสำเร็จเติบโตไปกับทีมหรืออะไรอย่างเงี้ย อืม
แต่ยุคนี้เราเห็นไหมล่ะใครที่เติบโตขึ้นมาแล้วพร้อมจะเป็นตัวหลักได้

กูต้องมาเจอแล้ว การอาชา
ผมคิดว่าหมดแล้ว อืม เออ มันยังไม่ถึงขนาดนั้นด้วยซ้ำอะไปกานาโชโอเค มันมีแววดี
แต่ก็ยังไม่สุดถูกไหมอะเป็นตัวจริงบางนัดก็โดนด่าบ้างฟอร์มไม่ดี
มันเหมือนเอาจริงนะมันไม่มีเพื่อนเซตเดียวที่มันขึ้นมาด้วยกัน

คงเป็นหนึ่งในเรื่องที่ท่านเซอร์ผิดพลาด
ในเรื่องของวงการฟุตบอลนะก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนจุดหนึ่ง
แต่ผมมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาเนี่ยมันมีมาตั้งแต่ยุคของเซอร์แล้วล่ะ
เพียงแต่ ว่ามันอาจจะถูกกลบไว้ใต้พรมใต้พรมหรือเปล่าในยุคของเซอร์เราก็ไม่รู้ ครับอ่า
แต่ทั้งหมดทั้งมวลส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าเป็นเรื่องของทีมผู้บริหาร
คือมองง่ายเลยอะยุคที่ลิเวอร์พูลมีทีมผู้บริหารที่ผิดพลาดนั่นคือยุคก่อนหน้านี้เลย
ทีมบริหารเป็นทีมบริหารที่ผมว่าผิดพลาดหมดทั้งเรื่องของตลาดซื้อขายเรื่องของการตลาดโน่นนี่นั่น
ซึ่งณตอนนี้ผมมองว่าแมนยูเป็นแบบนั้น คือมีทีมผู้บริหารที่ไม่ดี
หลังจากนั้นน่ะพอหมดฮันเซอร์เสร็จปุ๊บก็ซื้ออะไรก็ไม่รู้เนี่ย สมมุติว่ายกเคสมาในยุคพอพอเป็นเปลี่ยนผู้จัดการทีมไปเรื่อย ครับอื
มาถึงนะฟันเกานะมูใดๆก็ตามเนี่ย ซื้อตัวมานี่คือแบบซื้ออะไรมาแล้วมันจะเหมือนวูบวาบอยู่แค่แป๊บเดียว อืม
โรโฮเอามา ก็มาแตกหักกับโซชาอีกอ่าพอส่งพอไปมันมันแม็กไกว อืม ครับ อืม
แม็กไกวในตอนซื้อมาผมก็แบบมันแพงขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เพราะตอนนั้นตอนยืนให้กับเลสเตอร์เนี่ยผมก็คิดว่าเขาไม่ได้ top ขนาดนั้น
ลังเนตก็มาชี้ปัญหาเรื่องทัศนทัศนคตินักเตะมันดูเป็นดราม่าเต็มไปหมด อื
ลินกงลินการ์ดมาซิแอลก็โจมตีลังนิช หนักสุดคือโรนัลโด อืมอ่า
ที่วันที่โรนัลโดกลับมาเนี่ย ผมดีใจมากเพราะแค่ไม่อยากให้เป็นแมนซิตี้

ผมกำลังงงอยู่ว่าการซื้อขายตัวก็ช้า

คือ ช่วงนี้ก็ไม่ได้แบบว่าไม่ได้อยู่ในความกังวลเท่าไหร่ นะ เหรออ่า
คือเอาจริงๆ ช่วงนี้ก็จะไปกังวลกับเรื่องอื่นๆมากกว่า

นัดนี้จะไปคว้าสามหรือคว้าหนึ่งแต้มดีวะก็

โซชาที่คนมองว่าเป็นยุคที่มันดีเนี่ย

แต่ละนัดมันเป็นนัดที่มันฟลุกแล้วมันใช้

อ่าใช่ ใช่ใช่บทจะ ชนะใครก็ชนะแบบเท่
บทจะแพ้อย่างหมาก็แพ้ง่ายๆ อืม

เอาอย่างนี้ผมถามคุณเลยนะ คุณเป็นแฟน แมนยูอะคุณ อะ

พียงแต่ว่าในยุคนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากเย็นเหมือนยุคนี้นะ

แต่เขาเก่งที่สุดในโลก

สูงไม่พอใจ กูแล้ว อ่า

กูแล้วเออคืออะไปไปอะไป
ปลายทางมาพิสูจน์แล้วว่าในยุคสมัยนั้น

แล้วก็ไม่มีใครทำต่อได้จากทีมที่มันมี อ่า

ซึ่งมัน ไม่มีแล้วไง อ้าวเออมันเก่งไง คือ เขา เก่งเขา manage ทรัพยา คุณไปจำอะไรแต่พวกนี้นะ อะ เข้าใจเข้าใจ เข้าใจ
กรดี เพราะว่าจริง ๆอะบอร์ดก็ไม่ได้ให้ตังค์ในการซื้ออะไรจับจับจ่ายอะไรเยอะ อืม อืม ตอนนั้นก็ไม่ได้เยอะมาก อะถามว่าท่านเซอร์ใช่ว่าจะซื้อ ซื้อแล้วเป๊ะทุกคนก็ไม่ถึง ขั้นนั้นอะมันก็มีที่แบบซื้อมาแล้ว พลาด เอา เวลอนหรืออะไรอย่างเงี้ยมัน ก็ เหรออ่า แคเบซันอย่างเงี้ยแชมบ้าแชมบ้าอย่างเงี้ ยมาทำไมก็ไม่รู้ อ่า ซึ่งผมคิดว่า ผมจะโชคดีแล้วว่ามันจะหายโดยที่ว่ามันมีข่าวว่าจะมีคนมา take สามสี่คน อืม ไม่แต่อันเนี้ยมันคือ
ด้วยยุคสมัยและคือหนึ่งในขณะที่ทุกวันนี้วิทยาศาสตร์การกีฬาไปเร็ว
การเล่นบอลมันก็เป็นเชิงแท็กติกมากขึ้น
เพราะฉะนั้นคือเขาเรียกรากฐานเรายังไม่ทันทีมอื่นเลยด้วยซ้ำ อืม
แล้วทุกวันนี้คุณจะยังเป็นทีมด้อยพัฒนาอยู่เลย
เพราะฉะนั้นมันโอ้โหมันไม่มีทางกลับไปได้พี่
ยิ่งยุคสมัยมันยิ่งทำให้ยากขึ้นด้วย
แต่ที่จะแก้ปัญหายังไงเพราะว่ามันมีปัญหามาทุกปีทุกช่วง
หมดปัญหานั้นเจอปัญหานี้หมดปัญหานี้มีปัญหานั้น
แฟนแมนยูมองมองมองเรื่องนี้ไง
จริงๆนะผมรู้สึกว่าปัญหามันแก้ไม่ถูกจุด
การสร้างนักเตะใหม่ๆ หรือนักเตะวัยรุ่นเนี่ย ดี อืม
แต่ผมแค่รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อไม่ดี

การออกหน้าสื่อนู่นนี่นั่นมันเลยทำให้ปัญหาในทีมมันเกิดขึ้นค่อนข้างที่จะบ่อย

ไม่ควรไปนั่งเผานักเตะว่าโอ้ซ้อมไม่ดีเลยไม่ให้

หมดหนทางจริงๆแล้วก็ใช้วิธีพูดผ่านสื่อแล้วกันเผื่อจะกระตุ้นได้
น่าจะฉลาดพอแต่ผมแค่รู้สึกว่า
หนึ่งเนี่ยมึงจัดการเรื่องค่าเหนือไม่ได้
สร้างมูลค่าใดๆไม่ได้เลยจากนัก เตะคนนี้ เออ
แล้วก็ไม่สามารถต่อรองในเรื่องของเพดานของค่าเหนื่อยได้
ก็ทำไม่ได้จริงๆแล้วทำคือทำอะไรไม่ได้
คือคือ ผม ปัญหา ก็เลยมองว่าเป็นปัญหา
เช่นไปโทษลมบ้างโทษสนามหญ้ายาวบ้าง
จนเอามาโดนล้อโน่นนี่นั่นแต่อย่าง น้อยเขาก็ไม่ไม่ อืม

ใช่ใช่แล้วแหละใช่แล้วแหละ อืมอืม

นะก็คือเดี๋ยวมีเรื่องกับกูแล้วแหละว่าใช่แล้วใช่ แล้ว อะ ต่อต่อ

คือวิธีการรับมือหรือว่าหลักจิตวิทยาของกุนซือกับนักเตะครับพี่

แต่เจอร์เก้นคล็อปก็เลือกวิธีปฏิบัติอีกอีกแนวหนึ่ง อืม
แล้วจริง อ่าอันนี้ฟังกันฟังกันนะมันเป็น เหตุผลไงงั้นนะ เออ
มา วิเคราะห์ว่าแต่ว่าด้วยความที่ตอนเขาใช่ใช่

แล้วเขาไปอยู่บาเยิร์น ชุดเยาวชนในช่วงทำงานกับเป๊ป อืม อ่า
รู้สึกว่าเขาอาจจะซึมซับระบบของวิธีการทำงานแบบเป๊ปมา
แต่นั่นคือเป๊ปไง ต่อให้ผมมึงเหมือนกัน อืม
แต่ไม่ได้แปลว่ามึงจะทำแบบเป๊ปได้ อืม
บารมีไม่ถึง แต่ใช้วิธีการเดียวกัน ปัญหาก็จะเป็นแบบนี้ อืมอืมอ่า
ถ้างั้นก็เป็นเรื่องของระยะเวลาด้วยส่วนหนึ่ง
ถ้าเทนฮากทำทีมคว้าแชมป์ได้ครับ
นี่ก็ทำได้แล้ว มากพอจนจนมีบารมีของตัวเอง

สุดก็เป็นอันโตนี่อีกแล้ว แล้วเป็น
เป็นกรณีที่ก็เคยเกิดมาแล้วกับเมสันกรีนวูด

ผมมองว่าแมนยูเนี่ยเป็นสโมสรที่ยังไงมันขายข่าวได้อยู่แล้ว

เด็กวัยรุ่นอย่างเงี้ยอ่าเด็กย้อนกลับไปตั้งแต่ปัญหาเรื่องดิน
การ์ดป็อก บา วันๆเอาแต่เต้น อะไรเงี้ยอะเต้นตัดผมเต้นตัดผมไม่รู้จะตัดหาพ่ออะไรหนาไม่รู้ อืม อ่าอ่าอ่าอ่าก็นี่เป็นเพราะกุนซือเอานักเตะไม่อยู่ด้วยไหมส่วนหนึ่ง ใช่ผมว่า
ไม่มีตัวไหนที่ผมชอบเลยนะ จากใจจริงๆอืม

เดปงเดปายย้อนกลับไปยุคนั้นน่ะที่คิดว่าโอ้ดีมาเรียอย่างเงี้ย อืม
ซื้อมาไม่เห็นทำเกลืออะไรได้สักอย่าง พออยู่แต่ตอนนั้น
พวกคุณก็ดู happy มีความสุขกันนะ คุณก็ดีดานะ

ปีที่ผ่านมาซื้อตัวมาไม่มีตัวไหนขายต่อได้กำไร
ไม่มี ใครเข้าใจพวกคุณเท่ากับพวกผมหรอกเล่นไปตัวไหน

คุณคิดว่า มันจะ work ไหมล่ะ
คุณมีเกลนจอห์นสันไงเกลนจอห์นสันอย่างเงี้ย

และก็ไม่เข้าใจว่าสุดท้ายจริงๆทำไมนักเตะที่เรามองว่า
น่าจะไปได้ อิกบาล ฟานเดอเบกต่างๆนานาที่ซื้อมาล่าสุด
ก็ดูทรงมันก็น่าจะ พอไปได้เปล่าวะ
ตัวที่ควรจะขายก็ขายไม่ได้
ฟิลโจนอย่างเงี้ยเก็บไว้ตั้งนาน
โจไอ้หัวเบอร์เสื้อด้วย อ่า แล้ว
แบบตัวที่มันได้มาก็คือตัวที่แทบจะปลดระวางหมดแล้วพี่
มาตรฐานฟุตบอลมันคือแบบการเล่น pressing หนักๆนู่น นี่นั่นอืม อืม

อายุเกิน สามสิบ มาเล่นบอลหนักๆอย่างนี้มันไม่ได้นะไง
แต่ขนาดแก่ขนาดนั้นก็ยังวิ่งเยอะกว่าคนทั้งทีมอีก
คือ มันช้าเกินไปอืม ช้า
อะอ่ามันช้าเกินไป มันไม่ใช่โมเดลที่เมื่อก่อนที่แบบ
แต่เอาเอานักเตะอายุ สามสิบ สามสิบห้า สามสิบหก มายืนเป็นตัวจริงในระยะยาวมันไม่ได้อยู่
ที่คนมองว่าระดับโลกที่มันมา อืม

อืมปีที่แล้วพวกคุณยังอวยกันจั
ปีนี้ทำไมคุณไปว่าเขาอย่างนั้นนะครับมันมันมัน

พอไปสักพักจะเหมือนไปโดนของ

ตุ้มตุ้ยวิ่งช้า อาจจะเริ่มจะเริ่ม

ก็เลยกลายเป็นว่าแบบมันซื้อนักเตะมาไม่คุ้ม

ปัญหาอื่นๆล่ะที่มัน เรื้อรัง อืม

เรื่องตลาดซื้อขายส่วน หนึ่งอืม
ทีมผู้บริหารก็ส่วนหนึ่งด้วยไหม ครับ
เพราะแมนยูนะมักจะโดนมักจะโดนตำหนิเรื่องของ

ลงมาก็ไม่คุ้มค่าเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เกี่ยวไหม เกี่ยว

แต่ผมได้เงินเดือนน้อยกว่าพี่ อ่าเป็นพี่ อืม

นึกออกปะ ก็มันเป็นเรื่องธรรมดาผมก็เลย อืมอืม
ก็เลยเห็นนักเตะที่มันเดินเล่นไปเรื่อยๆ

นั่งบ่นกัน แล้วก็บรูโน่อีกตัวหนึ่ง

เพราะมันคือตำแหน่งที่มันทับลายกันบางอย่าง

เป็นมิดฟิลด์ที่พร้อมจะพุ่งไปข้างหน้า อ่า ใช่บา คูโน

นี่คุณกำลังบูลลี่บรูโน่นะ ผมเคยแท็กไปด่า

ถ้าไม่เป็นอย่างใจมันมันก็ด่าทุกคนอยู่นะ อืม ใช่ แต่ตัวมันเองมันก็ไม่มันก็เล่นไม่ดีไง เพราะฉะนั้นอา
ถ้าพี่เทียบกันปอนด์ต่อปอนด์อะตอนนี้พี่มีสบอสไลน์ เดอ อืม
คือมันแก๊ปปุ๊บแล้วมันหวังผลได้เลย อืม
คาดหวังได้ที่สุดชั่วโมงนี้นะ มันไม่มีใครที่จะสร้างสรรค์ ใช่พี่

แต่อย่างแรกเลยคือผมชอบพอลอิน อ่า

ตรงที่โอเว่นมันอยากได้แชมป์ถึงขนาด
อันนี้มันคือเรื่องเจ็บ ปวดไง แต่มันก็เป็นอดีตไปแล้วมันก็เป็นอดีตไปแล้ว เมื่ออดีตแล้วอ่าใช่ ใช่ใช่

ว่าเอ้ยไปอยู่แมนยูจะได้แชมป์นะไม่ใช่แล้วเราก็ไม่ได้พูดอย่างนั้น

นอกจากเรื่องของตลาดซื้อขายที่มักจะ มีความผิด พลาดเรื่องของการ บริหารงานเรื่องของค่าเหนื่อยนักเตะเนี่ยครับพี่ อืม
แมนยูเป็นทีมที่ไม่เคยคิดว่า ผมนะไม่เคยคิดว่าแมนยูจะเจอปัญหาเรื่องของ financial fair play นะ บริหารจัดการไม่ดี

นึกออกไหมเพราะฉะนั้นคือ มองว่าไม่ get ฟุตบอลไม่ get ไม่ get ความเป็น
มันไม่เอาใจแฟนแค่เหมือนกับว่าแบบไม่ไม่
แค่เวลาจะมีปัญหาหรือหาตัวไม่ได้ก็จะ panic buy สักทีหนึ่ง
มามาเล่นเปียโนเล่นเปียโน
เปิดตัวสวยดีทุก อย่าง อ่า ครับ

ไอตัวนี้ดีกว่าไอ วอลเบกไอตัว นู้นสุภาพไปไม่ชอบ เออเออเออ คือแม่ง
คือกำลังคิดอยู่ว่าเนี่ยพอมันใช้วิธีการ ผักชีโรยหน้าไปเรื่อยๆอะอืมอืม
นึกออกปะมันขายหมดทุกอย่างเพื่อจะโกยเงินของตัวเองเข้ามา
แม้กระทั่งว่าการพยายามจะซาวเสียงว่าจะขายสโมสร
แล้วก็ไม่ยอมขาย
เนี่ยมันก็เลยกลายว่าแบบเขาไม่ได้โฟกัสเรื่องของการบริหารจัดการ จริงๆครับ

สมมุติเราเราเลือกตั้งแล้วเราคาดหวังจะได้นายกคนนี้

อ้าวไม่ได้นี่หว่าอะไรเงี้ยหลอกกันนี่หว่า

ใครนะ ล่ะ อ๋อเหรอ คามาโย

แล้วสรุปเขาจะกลับมาไหมเขาจะกลับมาได้ไหม
เขาจะกลับมาได้ไหมอันนี้ต้องดูอันนี้ต้องด

คุณขายเสื้อได้ คุณขายของที่ระลึกได้

มันสามารถสร้างความฮือฮา

เพื่อเอาไปกลบผลงานอย่างอื่น

ด้วยการซื้อซุปเปอร์สตาร์คนนั้นคนนี้เข้ามา

ในฐานะเป็นแฟนบอลเรา happy อยู่แล้วล่ะ
ที่เห็นทีมซื้อนักเตะแบบ แปดสิบ ล้าน เก้าสิบ ล้าน หรือตอน อืม
๙๐ล้าน

ชนะสองแพ้สองและชนะแต่ละนัดเนี่ย

มาชนะด้วยโชค และชนะด้วย อ่า

หรือว่าต้องให้เวลากับเทนฮากมากกว่านี้
ผมว่าจริงๆจริงๆจริงๆผมรอได้นะ เพราะมัน อืม

ที่เหลือมีมีเรื่องราวของ
นักเตะเจ็บมีผล ไหมต่อฤดูกาลนี้ อืม

ต้องมาแบกพวกค่าค่าเหนื่อยเพิ่มเติมขึ้น

Top form เลย top form เลย
ทำไมก็ไม่รู้เพราะว่าแบบมัน

แล้วกลายเป็นว่าตอนนี้สุดท้ายต้องมาเล่นคู่กัน

นักเตะคนอื่นๆอะถ้าเป็นนักเตะคนอื่น
ที่อันนี้พยายามจะนึกถึงปัญหา

ถ้างั้นมันต้องโทษอะไรอะมันต้องโทษระบบการเล่น
วิธีการจัดการวิธีการซ้อมหรืออะไรอย่างนี้ด้วยไหม

การสร้างทีมระยะยาวเขาก็ต้องต้องการ
แผนที่เขาเตรียมใจมาว่าจะเล่น
ต้องไปทางเนี้ย แต่กับทีมชาติ อ่า

ใช่ ในที่นี้แต่อาจจะไปเหมาะกับอีกที่

ไม่ติดแน่นอน มันเพิ่งผ่านไปสี่นัดนะ
มันอาจจะแบบเอ้ยเครื่องร้อนช้าเว้ย

ปักอะเป็นไปได้ไหม มันไม่มีโชคแบบนั้นแหละ

คิดว่าประเมินจากสิ่งที่มันเกิดขึ้น อืม

เพราะมองว่าเปลี่ยนมากี่คนแล้วอะพี่
คนผ่านมา สิบ ปีนี่ก็โอ้โห

ดีที่สุดณเวลานี้เท่าที่จะหาได้

ยังไม่เห็นผลงานหรอกแต่รู้สึกว่าเอ้ยแม่งได้ว่ะมันใช่

แต่กับแฟนแมนยูมีความรู้สึกนี้ยัง
ถึงวันนี้ก็ยังรู้สึกว่าใช่ แต่หนึ่งคือ อืม

มันทำให้สโมสรเป็นทั้งทีมมันเป็นไปได้ยาก

แฟนแมนยูคุณบอกมาหน่อยสิ
จุดเริ่มต้นความวอดวายอะไรที่ผ่านมาเนี่ยจริง

อยู่เป็นคอลัมน์หรือเป็นบทความหนึ่ง

จุดเริ่มต้นของความวอดวายมาจากม้าหนึ่งตั
ก็คือว่าอังกฤษกับเรื่องม้าแข่งเนี่ย

ซึ่งในบอร์ดบริหารเนี่ยสมัยก่อนก็คือว่า

ในการ take ไม่อยากให้เป็นเสียงข้างมาก อ่า อื

เป็นผู้สโมสร๒๘ไปเวลาไปดูม้าเนี่ยก็ไปจิบนู่นนี่นั่นแล้วระหว่างที่แบบกลึ่มกันเนี่ยก็มองว่าแบบเขาจะแชร์ผลประโยชน์จากม้าตัวนี้ร่วมกัน
ซึ่งพอเสร็จปุ๊บพอส่างเมาเนี่ยก็กลายเป็นว่า
ไม่เหมือนกับว่าลืมข้อตกลงที่คุยกันไว้หรือผิด ตามข้อตกลง อ่า อ่า
เซอร์ทำผลงานดีมากกำลังจะหมดสัญญา
ซึ่งไอ้แม็กมานัสกับแม็กเนียเนี่ยก็ ไปบอกบอร์ดว่าแบบอ่า อ่า
เฮ้ยแบบนี้ไม่ได้เขา ไม่ชอบเซอร์เหม็น

แต่ปรากฏว่าบอร์ดเนี่ยเห็นว่าเซอร์เก่งมากเพราะ กวาดมาหลายแชมป์ อ่า อ่า
บอร์ดก็ไม่ยอมฟังไอ้สองคนนี้
ก็เลยกลายเป็นว่าให้สัญญาเซอร์ยาวไปเลย อ่า
ก็เลยสองคนนี้ก็เลยเหมือนโดนหักหน้าอีกรอบหนึ่งโกรธมาก
ก็เลยขายหุ้น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของตัวเองให้กับเกลเซอร์ให้กับ
เป็นที่มาที่ปล่อยให้ปลิงตัวนี้เข้ามา

โอ้โหฟังจบแทบลุกขึ้นร้องเพลงชาติเลยจ้ะ ไอ้
ซึ่งเซอร์พลาดอีกแล้วนะ เซอร์พลาดอีกแล้วเซอร์ว่า โอ้ปลุกใจใช่ไหม
เลือกผู้จัดการทีมได้ไม่ดี ยังไปพลาดกับเรื่องม้าอีก อืม อ่

ก็ต้องโทษไอ้สองตัวนั้นมันหมั่นไส้ส่วนตัว อ่า
เซอร์ไปติดม้าไง ใช่งอมแงมเลยช่วงนั้น เลิกไม่ได้เลย
ซึ่งนั่นแหละพี่ก็เป็นที่มาว่าผมมองว่าในฐานะแฟนแมนยู

เราเข้าใจแล้วว่าแบบมันตกต่ำเพราะอะไร
โอ้โหเศร้าโอ้โหเศร้าเศร้าเศร้าเศร้าเศร้าแต่ดราม่าแล้ว เออ
คือเอาเอาจริงนะ ผมเนี่ยนะเล่นแฟนตาซี
รายการเรามันมีให้เล่นแบบเล่น แฟนตาซี อะ ใช่สิ

เพราะฉะนั้นผมมองว่า ผมก็ยังยึดมั่นอยู่

ซึ่งทุกวันนี้ก็ล่วงกราวเลย อ่า
ยังส่งยังส่งเขาเรียกว่าจัดทีมได้เหมือน เดิมนะ ไอ้จากทีมไม่เหมือนเดิม
จน หมดจน หมดฤดูกาลเล่นกันไปเรื่อยๆ ก็จัดทีมได้เหมือนเดิมถูกต้อง
พี่คิดว่าพี่จะเลือกใครในทีมพี่
กับนักเตะอายุประมาณเนี้ยมันมี ไม่บ่อย อืม

มันเศร้าแล้วอะมันมันมันมันค่อนข้างเศร้าแล้ว

ทุกวันศุกร์ สิบเก้านาฬิกาทุ่มหนึ่งแหละ

ฝากโปรเจกต์ไทยเอ่อฝากโปรเจกต์ไทยรัฐสปอร์ต Young Blood นะครับ
ตอนนี้คือเราส่งวอร์ม ไป train ในเรื่องมุก อืม
คือมันมีปัญหาเรื่องความไม่ทันเกมพี่อยู่ อ่า
ผมคิดว่าแบบให้น้องให้น้องเบรก แล้วไป train กับมุก

เพราะว่ามันมันมีหลายที่เหมือนกันที่เฮ้ย
เขามองว่าเฮ้ยพิธีกรคู่ผมไม่ทันผม
อ่า อ่า เขาใช้วิธีปรับผมออกเลย อันนี้ผมว่าผมว่า

เพราะว่าอันนี้คุณจะบริหารผิดพลาดนะ คุณจะ
คุณจะเป็นอย่างแมนยูนะคุณจะเป็นอย่างแมนยูนะเออ อ๋อซึ่ง